คุณผู้ชมครับวันสองวันนี้จุดไหนที่มีน้ำท่วมขังจุดไหนที่มีปริมาณน้ำสะสมเยอะๆคงต้องเร่งระบายหน่อยนะครับเพราะว่าวันสองวันนี้ภาพรวมแล้วปริมาณฝนจะลดลงกว่าช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับฝนมีโอกาสกลับมาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งปัจจัยหลายปัจจัยเลยทีเดียวที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับนี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนจาก ดาวเที
ยมนะครับจะสังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่กลางทะเลนะครับจุดที่มีฝนเยอะๆส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับทะเลซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างส่วนพื้นที่อื่นๆจะสังเกตว่าเมฆค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเมฆที่เป็นเมฆฝนเนี่ยนะครับอาจจะน้อยหน่อยนี่คือการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรานะครับสี
มีปริมาณน้ำฝนเริ่มเข้ามาสะสมนะครับก็จะพบว่าในช่วงแรกๆนี้ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับที่มีสีเขียวๆปรากฏอยู่นั่นหมายความว่ายังคงมีโอกาสเจอกับฝนที่ตกลงมาสะสมทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับว่า ลักษณะแบบนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนทั่วประเทศมากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับภาคเหนือเนี่ยนะครับสัปดาห์หน้ามีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้น

มากกว่าสามเมตรนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็ตกหนักบางแห่งนี่คือช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับจะสังเกตว่าปริมาณฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับปัจจัยนั้นมีพายุหนึ่งลูกนะครับที่จะเข้ามามีบทบาทมีบทบาทอย่างไรพรุ่งนี้